แนะนำวิธีน้องเขาเก็บรับรองว่าไม่มีอะไร
ถึงเป็นโควิดก็ไม่เป็นไร

๒๐สัปดิษฐ์
นะ ที่เที่ยวผมเนี่ย

ถ้าน้องพี่ติดทุกคนผมจ่ายให้คนละล้านเลย
แต่ถ้าติดจากอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะ มันไม่เสี่ยงพี่ผมเป็นหมอ

แล้วนักข่าวถ่ายตามแล้วมูลนิธิพี่รับผิดชอบนะ

มันไม่ใช่มันไม่ติดเพราะว่าประเทศไทยชิบหาย

มันไม่ไม่มีความรู้ไงมันไม่ใช่ความรู้ที่ถูกต้องไง

คุณต้องกำลังพิจารณา
แต่คุณต้องทำงานซิ

โปรดติดตามตอนต่อไป